เรื่องราวของคุณหนึ่งจักรวาลนะฮะก็
คือจริงวันนี้ผมวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องนี้
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจนกระทั่งวันนี้

คุยกับทางคุณหนึ่งนะคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะว่าคุณหนึ่งเนี่ยไปลงรูปของลูกสาวกับตัวเขาเนี่ยนะครับ

ผมไม่แน่ใจนะวันนี้เนี่ยตอนนี้คือไปเท่าไหร่แล้วนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้มันไปล้านสี่ล้านห้าไปอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูเดี๋ยวน้องมิ้นลองดูให้ด้วยก็ได้
ดูเลยค่ะเพราะว่าอยู่ที่ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด นะครับ เมื่อตอนเช้ายังประมาณล้านสี่ หนึ่งจุด เจ็ดเจ็ด
นี่ล้านเจ็ดแล้วนะฮะไปล้านเจ็ดแล้วก็มีการรีกันแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็สุดท้ายแล้วคุณหนึ่งก็ออกมา ยืนยันว่าตัวเองนั้นคือ
ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นนะครับ
แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสพูดกับคุณหนึ่ง คุณหนึ่งก็บอกว่า
จริงจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นความพลาดของตัวเขาเองอืม
มันเป็นสิ่งที่เขาพลาดเองเขายอมรับว่าเขาพลาดนะฮะ
แล้วก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่า
การแสดงความรักของของครอบครัวเขาน่ะมันอาจจะเป็นอีกแบบนึง
คือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการแสดงความรักในแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ ถูกไหมฮะครอบครัวผมเป็นอย่างนี้ครอบครัวน้องมิ้นเป็นอย่างนี้ครอบครัวมดดำเป็นแบบนี้
ถูกไหมอย่างมดดำในครอบครัวมดดำมดดำอาจจะเป็นคนที่แบบ
ย่าสปอยพ่อสปอยอะไรอย่างเงี้ย
วันดีคืนนี้ก็ขโมยพระย่าไปขาย หนุ่มหนุ่มไม่ต้อง
เพชรจ้าไปขายอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เรื่องจริงเหรอ
คือก็เป็นการแสดงความรักแบบย่าไม่เคยดุไม่เคยว่า
นึกออกไหมคือสุดท้ายเนี่ยหลานก็จะเป็นโจร
อ้าวอีหนุ่มอีบัดซบ
อ่านข่าวหนึ่งจักรวาลอยู่มาถึงมาแว้งอะไรถึงฉันเนี่ย

ต้องอธิบายมาอธิบายมันกว้างย่าฉันไปตั้งสองสามปีแล้วยังมายกย่าฉันไปอ่านหนึ่ง
ค่ะหนูรับได้ใช่ไหมลูก หนูอาจจะชิน รับได้ค่ะ
กับเขาตอนสิบเอ็ดโมงเข่งขึงนะแต่ตอนเย็นมันผีหาซาตานอะไรเข้าสิงไม่รู้มีน
เพราะฉะนั้นมีหนูต้องตั้งสตินะลูก

ก็นี่แหละก็ถึงได้บอกว่าบางทีเนี่ย
การดูแลลูกนะฮะหรือว่าหลานหรือกันคนในครอบครัว
มันจำเป็นมันจำเป็นมากมากนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับมันจะเป็นผลพวงไปถึงอดีตได้อนาคตได้เลย
นะว่าต่อไปเนี่ยเด็กจะโตขึ้นมาแบบไหน
คือจริงข่าวนี้มิ้นเห็นคอมเมนต์เยอะค่ะ

เหมือนบางคอมเมนต์ที่เข้ามามันก็เสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งก็คือถล่มว่าแบบเฮ้ยไม่เหมาะสม

เฮ้ยนี่เรื่องปกตินี่เรื่องของบ้านเขาอะไรอย่างนี้

จริงหลายครอบครัวเขาก็เขาก็มีความสัม

คือเขาอยู่กับย่าอยู่กับแม่อยู่กับยายอะไรอย่างนี้
เขาก็จะจับนมแม่จับหน้าอกอะไรอย่างนี้
จับนงแล้วคือเขาจะเล่นกันที่บ้านอย่างนี้
มันเป็นเหมือนกับการแสดงความรักในครอบครัวของเขาแบบนี้
แต่ว่าสมัยนี้มันอาจจะมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว

แต่บางครั้งสุดท้ายแล้วมันมันอาจจะติดติดตัวเรามา
โดยที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ถูก
แล้วพอเรามาใช้ในอนาคตกับลูกเราเนี่ย

อย่างที่ผมผมผมถึงยกตัวอย่างคุณไงว่า

เอาพระไปขายเขาก็ต้องมีมีการทำโทษบ้าง
ออกป่ะไปเปิดประตูเองอะตัวเองถ้าสมมุติเราบีบแต่
แล้วไม่เปิดประตูตัวเองจะลงไปเปิดประตูเองไหม

เธอรู้ไหมอีผีหาซาตานนี่ทำยังไง ทำยังไงคะ
สมควรนะพี่เลี้ยงมันมาเปิดตอนเช้า
เธอ พี่หนุ่มก็นอนบนรถชั่วจะตาย จริงเหรอ
นี่ใกล้พ้นดาวยกแล้วกูสู้แล้ว กูสู้แล้ว
วันนี้ดาวยกวันสุดท้ายตั้งแต่พรุ่งนี้เราเจอกันกัญชัย

ของฉันก็วัยรุ่นเหมือนกันมาผ่านกันมาหลายสิบปีอุ้ย
แต่ที่บ้านเขาก็ว่าว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
หนุ่มเอาผู้หญิงเข้าไปแม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทั้งเซ็ตเลย

มันคนละดุดอกมันคนละหมัด

วันนี้แฮชแท็กรายการนี้จะขึ้นแทนพี่หนึ่งจักรวาลไหม

แต่สงบสงบ คำมิ้น โอเค แต่พูดจริงๆนะคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ยนะก็คือ
เป็นคนที่สองต่อจากคุณมดดำนะ อ้าวคุณหนุ่มมึงแว้งกูอีกแล้ว

กูควรจะภูมิใจหรือกูควรจะดีใจรับโลกเกียรติยศไหม

ไม่แต่ว่ายุคนี้โซเชียลคนมันคือมันไปไวอะมินว่า
นะเขาขอโทษแล้วแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาสิ่งที่ทางชาวโซเชียลเนี่ย
บอกมาเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
แล้วก็เรื่องของการที่จะไปลงโซเชียลแบบนี้อีกเนี่ยเขาบอกเขาจะไม่ทำอีกแล้ว
ผมก็บอกว่าโอเคไม่ใช่หน้าบ้านหลังบ้านคุณก็ต้องทำด้วย
ถูกไหมครับก็ถึงต้องอาจจะต้องเลิกพฤติกรรมแสดงความรักแบบนั้นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ไม่งั้นมัน อันนี้ที่เขาคุยกับพี่หนุ่มเขาเข้าใจใช่ไหมคะว่าแบบ
ผมว่าเขาเข้าใจโดนหนักขนาดนี้ไงก็ต้องเข้าใจ อื
ต้องเข้าใจ เนี่ยต้องอย่างเงี้ย เวลาโดนหนักหนัก
เข้าใจอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวฉันคุยกับมิ้นอย่าสารแหน่นะ หนุ่ม หนุ่มหนุ่ม หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มนอนเต็มอิ่มแล้วหนุ่มอย่าแหวงลูก ถ้างั้นกลับไปนอนให้ไม่เต็มอิ่มนะนอนเต็มอิ่มแล้วอย่าแหวงนะ บีบมือพี่ มดดำ บีบมือพี่ มดดำเออ ก็ก็เนี่ยแหละก็คือณวันนี้ ลำดับต่อไปที่ต้องจัดการนั่นคือ
เรื่องราวของ ความเป็นห่วงของชาวโซเชียลที่ มีอยู่ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันอาจจะส่งผลได้เหมือนกัน
ถามว่าส่งผลตรงไหนก็อันนี้คือขอโทษนะอย่าว่าผมนะ
ผมไม่อยากจะมีชื่อแทนคุณหนึ่งในทวิตเตอร์
คือถามว่าตรงไหนผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ
แต่หมายความว่าพอวันนี้พอมันเดินทางมาถึงสุดทางแล้ว
เขารับทราบแล้วเขารู้แล้วเนี่ยก็ต้องให้โอกาสเขาในการไปปรับปรุง

แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เดี๋ยวมาว่ากันอีกที
ผมเชื่อว่าสังคมพิพากษาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการปรับเปลี่ยนถูกไหมฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้เราอาจจำเป็นที่ต้องเผา
เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังลงไปเนี่ย
มันคือการสมมุติเราไปด่าคนหนึ่ง

เอ๊ะทำไมพ่อถึงถูกด่าแบบนี้
ไปดูดูอ้าว พ่อกูเป็นคนเลวเหรอ

คือเด็กเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามัน

เราก็ต้องคิดต่อว่าพอไปถามพ่อแม่

อ๋อไม่ใช่นะมันมีเหตุผลนี้นะลูกหนึ่ง สอง

แล้วอาจจะเป็นแบบซึมเศร้าได้

พวกนักจิตวิทยาก็ดีหมอก็ดีเขาบอก

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้โตเร็วอะค่ะ

เขาต้องเห็นอยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้หลายคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่ถามว่า
แล้วลูกเป็นยังไงบ้างหรืออะไร

ผมไม่อยากถามคุณหนึ่งว่าเขาไปคุยมาหรือยังหรือไป

เพราะว่าบางครั้งการที่เอาเรื่องพวกนี้ออกมาพูดมาก
ผมว่ามันก็ มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอีกอะ ไม่ดีหรอก